ไปเอาใจช่วยเจ้าแมลงทับตัวนี้หน่อย

มีหัวมีขาแต่ไม่มีตัว

ฉันไม่แน่ใจนะว่ามันทำไมมันถึงมีสภาพแบบนี้
ตอนแรกมองแว๊บก็นึกว่าปกติดี

ปีกเขาหายไปแล้ว ใช่ เออตัวมันโบ๋ไปเลยอะน้องใบตอง

มันเหมือนโดนควักอะเหมือนขนมโดนควักไส้ไปกินอะ

มันสู้ชีวิตมากเลย แล้วหัวอย่างเงี้ย
เหมือนหัวมันยังสั่งการขาให้เดินอยู่

เหลือแต่เปลือกหุ้มตัวช่วงล่างขาหัวถูกไหม

คือชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วก็คิดแบบนี้ว่า
เอ๊ะมันเดินได้เองด้วยขาของมัน

ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าขามันขยับไหม

มดมาขนร่างของมันไป
ดูสภาพนี้แล้วดูภาพนี้แล้วอะ

หลายคนบอกว่าน้องสู้ชีวิตมาก

หัวใจเจ้าอยู่ตรงไหนหนอ

สู้เท่าที่ร่างกายจะไหวนะทัพทิมนะ
สุดยอดมากเองทำได้ดีแล้ว

คุณเศร้าไหมแต่คุณดูเศร้าปลอมอะ
ผมอะไรนะ ผมเศร้าปลอมอีก คุณดูเศร้าปลอมอะ ใช่

ดิฉันจะให้ข้อมูลความจริงแล้วคุณจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องนี้สร้างกำลังใจแล้วก็สร้างความเศร้าให้กับชาวเน็ตมันมากมาย
เขาบอกว่าจะมีเชื้อราซอมบี้ที่สามารถควบคุมร่างกายแมลง

มันคือปรสิตประเภทเชื้อรา มีชื่อภาษาไทยว่าราแมลงนะคะ
ราแมลงเนี่ยแต่ละชนิดจะเลือกเกาะติดแมลงชนิดต่างกัน
แรกเริ่มเนี่ยพวกมันก็จะเหมือนกับปรสิทธิ์ทั่วไปก็คือแฝงอยู่ในร่าง
ก็คือสิงอยู่เฉยนี่แหละแต่เมื่อมันถึงเวลาในการขยายพันธุ์
ปรสิทธิ์มันจะทำไงมันจะเริ่มควบคุมร่างของเจ้าของที่มันอยู่
แล้วก็สัตว์เหล่านี้ก็จะสูญเสียการควบคุมไป
อันนี้คือข้อมูลจริงที่เกิดขึ้น นะคะได้ความรู้กันไปพอประมาณ โอ้นี่ไง
ก็เลยเหมือนเรียกคล้ายว่าเป็นเหมือนซอมบี้

เพราะว่าเหมือนปรสิตมันเข้าไปอยู่ในร่างแล้วเราก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้ว
มันต้องขยายเผ่าพันธุ์ไปอะไรอย่างนี้

เศร้าเนอะเรื่องนี้สงสารอะ
แล้วซอมบี้นี่ก็จะกลายเป็นซอมบี้แลนด์ไหม เป็นซอมบี้แมลง
โอ้โหมันก็ไม่ยอมตายไงเดินคานเดิน แล้วถ้าคุณโดนกัดอะ

เออจริงนะเรานักช่างจินตนาการแท้